มาดูเรื่องของเหตุการณ์บ้านการเมืองในบ้านเรากันหน่อยนะคะ
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ค่ะตัวใหญ่เลยนะคะ
บุกยึดหมู่บ้านทะลุฟ้าจับม็อบ เก้าสิบเก้า คนรวมไบรท์ด้วยนะคะ
แก่นำเยาวชนคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะคะ

หลังจากที่กลุ่มนี้เขามีการมาปักหลักที่คลองพดุงกรุงเกษมนะคะ
ตั้งแต่วันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
เมื่อวานปราบกันตั้งแต่ช่วงเช้ายันถึงเกือบช่วงค่ำเลยนะคะ
เบ็ดเสร็จแล้วจับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไปได้ทั้งหมด เก้าสิบเก้า คนด้วยกัน
อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ ครับ ขอขอครับตั้งแถวเดินหน้าครับไม่เก็บถ้าประชาชนไม่เก็บเดี๋ยวเราช่วยเก็บให้ครับ ใช้ด้วยความสุภาพนะครับเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวกำลังเก็บค่ะ กำลังเก็บค่ะพี่กำลังเก็บค่ะ พี่ค่ะกำลังเก็บ ย้ายเดินทางกลับเจ้าหน้าที่จำเป็นนะครับที่จะต้องเก็บข้าวเก็บของ

นี่ค่ะตำรวจนะเอาหน่วยควบคุมฝุงชนนะ

นำโดยนำโดยพลตำรวจตรีปราศัยจิตสนทิ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งนะคะ
นำกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนสี่กองร้อยค่ะ

ไปขอคืนพื้นที่จากกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทะลุฟ้า
ที่เขาเดินทางมาปักหลักค้างคืนอยู่ตรงเรียบคลองพดุงกรุงเกษม
ใกล้กับสะพานชมัยมรุเชษข้างธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
คือปักหลักค้างคืนมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
โดยจังหวะนี้แหละค่ะตำรวจควบคุมฝูงชนให้เวลาทุกคนเนี่ยเก็บข้าวเก็บของออกจากพื้นที่
ก่อนที่จะมีการควบคุมตัวมีผู้ชุมนุมที่อยู่ในหมู่บ้านทะลุฟ้า
ควบคุมตัวมาได้ล็อตแรกก่อนหกสิบเจ็ดคน
ในจำนวนนี้เป็นเยาวชนหกคนด้วยกันมีการแยกตัวนำส่งสอนอนางเลิ้งนะคะ
คนก็ต้องไปขึ้นสารเยาวชนและครอบครัวกลางตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนที่เหลืออีกหกสิบเอ็ดคนค่ะ
ตำรวจสนนางเลิ้งส่งไปยังกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งนะคะตรงปทุมธานีทันทีค่ะ
ปฏิบัติการนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าใช้เวลาค่อนข้างรวดเร็ว
ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าหกโมงเช้าหลายคนยังงัวเงียอยู่ไง เออ อืม
ยังไม่ตื่นด้วยนะคะบางคนเนี่ยไม่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ถูกควบคุมตัว

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยแล้วก็พลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตร
รองพบชนนี่ค่ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้นะคะ
แถลงผลปฏิบัติการบอกว่าจากการสืบสวนไปพบผู้ชุมนุม
มีการกระทำความผิดในหลายลักษณะเช่นอะไรบ้าง
บุกรุก พื้น ที่ทาง ราชการมีการลักทรัพย์สินใน ภาพข่าวทั่วๆไปครับ
ด้วยการแอบไปต่อไฟฟ้าแล้วก็น้ำปลาปลาใช้นะคะ
มีการสร้างห้องน้ำห้าห้องต่อท่อทิ้งสิ่งปฏิกุล
ลงคลองระบายน้ำกีดขวางการจราจร
อันนี้ก็จะเป็นพรบจราจรทางบกนะฮะ
พลตำรวจตรีจิรพัฒน์รองพบชนบอกว่า
หลังจากนั้นก็มีความ จำเป็นที่ จะต้อง ขอคืน พื้นที่นะคือจากการเข้าตรวจค้นบริเวณเต็นท์ใหญ่ที่อยู่ ด้านหลังเวทีเนี่ยไปตรวจพบ

กัญชาอัดแท่งครึ่งกิโลกรัมในเรื่องของยาเสพติดด้วย
อันนี้ตำรวจแถลงมาแบบนี้นะคะ
น้ำ กระท่อม ใน ขวดอีก สอง ลิตร สอง ขวดตรวจค้น เต็นท์ใหญ่ สีขาวนะครับหลัง
สำหรับทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้ทั้งหมด
นะตำรวจไปเก็บไว้ที่สอนอนางเลิ้ง
อันนี้บรรยากาศช่วงแรกก่อนช่วงเช้า

ช่วงบ่ายมีมวลชนกลุ่มหนึ่งนะคะพอทราบข่าวว่าตำรวจเนี่ยได้มี
สลายหมู่บ้านทะลุฟ้าแล้วก็มีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมไปนะคะ
สุดท้ายแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมเขาไม่ยอมค่ะ นัดมารวมตัว
ทำกิจกรรมบริเวณถนนพระรามห้าเรียบคลองพดุงกรุงเกษมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อทวงคืนหมู่บ้านทะลุฟ้าแล้วก็เรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้
โดยมีการนี่ค่ะเห็นไหมคะนำผ้ายางมาปูพื้นถนนแบบนี้นะคะแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมเห็นไหม
นอนไปเลยค่ะพร้อมกับชูสามนิ้วสามนิ้วเนี่ยเป็นการกระทำอารยะขัดขืนนะคะ
การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเราไม่ยอมจำนวนหมายถึงอิสรภาพเสรีภาพแล้วก็พราดรภาพนะคะ
กระทั่งเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปสลายการชุมนุมอีกครั้งหนึ่งนี่เห็นไหมบรรยากาศนี้ชุลมุนวุ่นวายค่ะ
มีการควบคุมตัวกลุ่มผู้ชุมนุมเดินออกมาตามปกติ
ส่วนใครที่ไม่ยอมนะคะยังนอนชูสามนิ้วเนี่ย
ตำรวจควบคุมฝุงชนเขาก็ไปหามมาเลยนะคะ

ภายหลังสลายการชุมนุมเสร็จสิ้นนะคะในช่วงค่ำ

พอช่วงค่ำสลายการชุมนุมได้เสร็จปุ๊บเห็นไหมเรียบร้อยแล้ว
ได้มีการออกมาสรุปผลการจับกลุ่ม
จากการสลายการชุมนุมทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น
ปรากฏว่าช่วงเช้ามีผู้ถูกรวบไป
สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมหกสิบเจ็ดคนใช่ไหม

จับกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมไปทั้งสิ้นเก้าสิบเก้าคน
โดยรองพบชนท่านบอกว่า
ผู้กระทำความผิดเนี่ยคือกระทำความผิด
ตามพรกรฉุกเฉินแล้วก็พรบควบคุมโรค
แล้วก็พรบการจราจรทางบกเรื่องของการกีดขวางการจราจรด้วยนะคะ
เราสรุปเรื่องของบรรยากาศทางการเมืองการชุมนุม